น้องสิตา รอแม่ก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปอยู่ตรงนั้นแหละลูก
อุ้ยอยู่คนเดียวตรงนี้ได้ยังไงอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
โอเคกางร่มมาด้วยแสดงว่าวันนี้ต้องมีทั้งร้อนแล้วก็มีฝนแน่นอน
รอสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณแม่รายงานพยากรอากาศก่อนค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกไปทำงานแล้วนะคะ
วันนี้วันหยุดนี่นาวันแม่แห่งชาติเชื่อว่าหลายคนนะคะก็คงจะใช้เวลานี้อยู่กับคุณแม่หรือว่าอยู่กับคุณลูกนั่นเองค่ะ
แต่อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะดูเหมือนว่าวันนี้ฝนจะตกชุ่มฉ่ำตกหนักตกเบาๆเนี่ยกระจายกันไปทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะ
ดูข้อมูลจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาตรงนี้เลย
ภาคใต้นะคะฝนก็ชุ่มฉ่ำเช่นกันกระจายมาตอนกลางของประเทศภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนืออีสาน
ดูเหมือนว่าชุ่มฉ่ำกันไปทั้งหมดเลยค่ะปัจจัยอะไรดูจากเส้นความกดอากาศเท่านะคะคุณผู้ชม
เส้นสีน้ำเงินที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยเนี่ยค่ะมีตั้งแต่ตอนบนคือเหนือไล่ลงมาตอนกลางภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะคะ
ซึ่งเส้นนี้แหละค่ะก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์บ่งบอกว่าจะมีฝนตกกระจายนะคะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีเขตร้อน
ทิศทางลมตรงนี้พัดมาเนี่ยนะคะก็คือว่ามันจะพัดเอาความชื้นพัดเอาลมไปสู่พายุเมฆขลาที่อยู่ตอนบน
ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่ว่าทิศทางลมนี่แหละค่ะก็ทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะในช่วงของบ่ายและค่ำนะคะสำหรับช่วงเวลานั้นนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้จะตกบางพื้นที่ก็คือบริเวณภาคใต้จุดที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกก็เริ่มมีเล็กน้อยแต่ถ้าหากว่าผ่านช่วงเที่ยงบ่ายไปแล้ว
คุณผู้ชมคะช่วงเวลานี้ประมาณสักช่วงบ่ายสองเนี่ยนะคะ
ก็จะมีฝนตกลงมาค่ะนับตั้งแต่ภาคอีสานตอนบนนะคะ
อีสานที่ติดกับทางกัมพูชาแล้วก็ทางลาวด้วย
รวมถึงภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครก็ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
ขณะที่เรื่องของคลื่นนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่าคลื่นฝั่งอันดามันจะสูงประมาณสองเมตร
บริเวณห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรด้วยนะคะ
ใครจะออกไปเที่ยวกับลูกแบบนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะจะมีฝนตกกระจายเฉลี่ยร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ภาคอีสานเนี่ยก็คือกระจายตั้งแต่บึงกาฬไล่ลงมาอุบลราชธานีเลยค่ะ
ส่วนภาคกลางเน้นหนักตอนกลางของประเทศนะคะ
ก็คือสมุทรสาครนครปฐมสมุทรสงครามราชบุรีกาญจนบุรีอ่างทองสิงห์บุรีด้วย
ส่วนภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอาวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
นับตั้งแต่สุราชธานีลงไปถึงนราธิวาส
โดยเฉพาะช่วงค่ำนราธิวาสรับหนักเลยค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักแถวระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ระวังเรื่องฝนตกสะสมน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช้านี้ก็ฝนปล่อยลงมาแล้วค่ะ
มีโอกาสฝนตกได้อีกช่วงบ่ายค่ำและเย็นรวมไปถึงช่วงเวลาดึกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นใครจะออกจากบ้านนะคะอย่าลืมพกร่มแบบนี้ด้วย
แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพทั้งตัวคุณเองคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ
จะได้ไปพักผ่อนกันอย่างมีความสุขค่ะ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องสิตาจะพร้อมแล้วที่จะไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วไปเที่ยวกันสวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวนะคะ ไป ไปเลย แม่นี้มีบุญคุณอัน